ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
แต่คุณผู้ชมมาดูความทุกข์ร้อนใจ

แล้วเดี๋ยวจะมาจ่ายเงินสิบห้ามิถุนาพร้อมกับรับลอตเตอรี่ไป
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ลูกค้าสั่งเนี่ยมันหายไป สามสิบ ใบ โอ้โห
ไปค่ะสุดท้ายตัดสินใจนะคะ
เอาลอตเตอรี่ที่ถ่ายเอกสารไว้แบบนี้ค่ะแบบนี้เห็นไหม
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักนะคะไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักนะคะ
กันว่าเออถ้าเกิดว่า เลขที่ลูกค้าสั่งไว้เนี่ยมันไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะได้ไม่ต้องเออผิดใจกับลูกค้าเป็นเรื่องเป็นคดีความไปอีกนะคะ
พ่อค้าที่น่าเห็นใจรายนี้ชื่อว่าลุงวิเชียนอินทิจักรอายุหกสิบสามปีนะคะ
ตัดสินใจนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถ่ายเอกสารไว้อะค่ะเลขอะไรบ้างล่ะคุณเอาซะหน่อยละกันเนาะ สี่ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สิบห้าครับ อืม
รวมสามสิบใบค่ะไปแจ้งความเนี่ยค่ะลงบันทึกประจำวัน
ที่สพแสนศุกร์นะคะ เนื่องจากว่าทำสลากตัวจริงหาย
หายที่ไหนล่ะบริเวณชายหาดบางแสน
ลุงแกบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันหาดบางแสนต้องกว้าง
ไม่รู้ว่าหายจุดไหนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววอนเลย
ถ้าเกิดว่าใครเจอช่วยนำมาคืนหน่อยได้ไหม
หรือว่ามาแจ้งกับตำรวจโรงพักแสงสุดก็ได้ที
จากการสอบถามลุงวิเชียนเนี่ยแกบอกว่า คือ ลูกค้าเนี่ยโทรมาสั่งก็เลยดึงดึงสลากกินแบ่งเนี่ยออกจากแผงแล้วนำไปใส่กระเป๋าไว้
ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะมารับในวันที่สิบห้ามิถุนายนแล้วจะจ่ายเงิน
แต่ระหว่างนั้นแน่นอนนะคะควักเข้าควักออกควักออกควักเข้า
นั่นแหละค่ะไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
หายไปตรงจุดไหนก็ไม่รู้ทีนี้แกตั้งใจ
เอาล่ะในเมื่อมันหายแล้วก็ต้องมาลงบันทึกประจำวัน
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหลังจากที่เลขรางวัลมันออกนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วใครเจอคืนเถอะค่ะ

หมายเลขที่หายไป ทั้งหมดจำนวนจำนวนกี่ใบคะเนี่ย
ทั้งหมดรวมแล้วเป็นสามสิบใบครับ

โอ้มันก็ปึ๊งใหญ่นะคุณสามสิบใบ

ทีนี้ตำรวจบอกว่าคนที่เก็บได้เนี่ยแล้วนำไปเป็นของตัวเองเนี่ย
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะก็คือฐานยักยอกทรัพย์นะคะ
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคุณลุงวิเชียเนี่ยแกแจ้งความอายัดเอาไว้แล้วนะคะ
และถ้าเกิดว่าไอ้ลอตเตอรี่ที่มันหายไปแล้วมีคนเก็บไป
ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาท่านก็ไม่สามารถที่จะเอาลอตเตอรี่เนี่ย
ไปขึ้นเงินรางวัลได้ เอามาคืนเถอะ